ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียแปลกของวัดวัดหนึ่งนะฮะ
ถ้าไม่บอกอาจจะคิดว่าเป็นวัดที่อยู่ในเมืองจีนก็ได้
แต่ว่าวัดนี้อยู่ที่เมืองไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ชื่อวัดก็ว่าแปลกแล้วชื่อว่าวัดเพียไซดอนกระชาย
แต่รูปปั้นที่มันอยู่หน้าวัดเนี่ยมันแปลกกว่า มันยังไงคะ
มันเป็นนักรบจีนนี่เห็นไหมดูหน้าตาดูอุปกรณ์การแต่งตัวที่เขาปั้นขึ้นมา
คนก็เออมันแปลกตาดีก็ไปถ่ายรูปซะหน่อย นี่ฮะใช่ค่ะ
นี่แหละคนก็เลยเข้าใจนะว่าเอ๊ะนี่ที่ไทยหรือเปล่าจริง
นี่คือที่ไทยนะ ชาวบ้านก็เลยไปถ่ายรูปนะไม่ใช่เมืองจีนอย่างที่บอกครับ
แต่นี่คือพระอุโบสถวัดเพียไซดอนกระชายตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเฮานี่แหละครับนะฮะสร้างขึ้นมาแล้วก็มีรูปปั้นนักรบจีนสี่ตัว
รูปร่างสูงใหญ่เลยสักประมาณห้าเมตรกว่ายืนอยู่ที่บริเวณทางเข้าพระอุโบสถ
ในมือถือตะบองฮะยาวสักสองเมตรได้หน้าตาก็เคร่งขรึมเนี่ยมีหนวดมีเคราอะไรแบบเนี้ย
ชาวบ้านเข้าไปในวัดเออก็มันก็แปลกดีเนอะส่วนใหญ่เราเข้าวัดไทยก็จะมีอะไรกับคุณ
ยักษ์เอ่ยหรือสัตว์ในวรรณคดีต่างนานาอันนี้มันเป็นรูปปั้นนะฮะ
นักรบจีนก็เลยต้องเอามือถือไปถ่ายรูปซะหน่อยแล้วก็แวะเวียนเข้าไปดูความแปลกของรูปปั้น
นักรบจีนกันมากมายโดยเฉพาะเด็กเยาวชนก็ชอบ
ก็บอกว่าไอเดียนี้นะเป็นของเจ้าอาวาสท่านคนก่อน
ท่านเสนอให้สร้างรูปปั้นเหมือนกับวัดอื่นเขานะ
ที่สร้างรูปปั้นยักษ์เอาไว้นั่นแหละนะฮะ
แต่ว่าวัดเพียไซดอนกระชายเนี่ยต้องการจะสร้างเอกลักษณ์ให้มันต่างจากวัดอื่น
เป็นการดึงดูดคนให้เข้ามาอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นกุศโลบายให้คนเข้าวัดมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็สร้างเอกลักษณ์อันนี้ขึ้นมาก็เลยปั้นรูปปั้นนักรบจีนแทน
ไหนก็สร้างแล้วก็ปั้นสักสี่ตัวเลยตัวเดียวมันอาจจะไม่ดีพอเออสร้างสี่ตัวเลย
เฝ้ารอบพระอุโบสถเลยนะแบ่งเป็นด้านหน้าสองตัวด้านหลังสองตัวก็เป็นสี่ตัว
นะก็เป็นการดึงดูดความสนใจให้กับชาวพุทธพาบุตรหลานเข้ามานะมา
ท่องเที่ยววัดมาถ่ายรูปมาทำบุญแล้วก็ คืออยากจะให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นการยืนเฝ้าป้องกันขโมยด้วย เออเหมือนกุศโลบายไงที่แบบว่าคุณดูสิ
คุณดูรูปปั้นยักษ์คือหน้าตาก็จะไม่ได้ยิ้มแย้มใช่ไหมก็จะเคร่งขึม
คนก็จะได้กลัวจะไม่ได้จะได้ไม่กล้าเข้ามาขโมยของหรือถ้าขโมยของ
นักรบจีนจะไปถึงบ้านอะไรแบบนี้เออนะฮะ